อูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเกิดเหตุการณ์

หนึ่งโรคก็เยอะโรครุมร้าว
แล้วก็ทะเลาะกับคนในครอบครัว
เกิดอาการน้อยอกน้อยใจนะคะ
คว้าอาวุธปืนมายิงตัวเองเสียชีวิตนะคะ
คือตอนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย
ไปนั่งอยู่ที่ไม้หินอ่อนข้างเมนของวัด
แล้วก็ใช้ปืนเจาะขมับตัวเองยิงเสียชีวิตนะคะ
พลเมืองดีไปพบศพก็เลยโทรแจ้งตำรวจสพอูทองนะคะ

ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกู้ภัยจากนารายค่ะ

จุดเกิดเหตุก็คือในวัดโบดวิทยาคารหรือว่าวัดยุ้งทลาย
ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลยุ้งทลายอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำรวจไปพบศพนายโกะเสือคำอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
นายโก้เป็นชาวบ้านหมู่หกตำบลยุ้งทลายนอนตะแคงเสียชีวิต
อยู่บนม้าหินอ่อนข้างเมนของวัด
สภาพศพมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่ขนาด
สามสอง เข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดนะคะเลือดเนี่ยไหลนองพื้นเลยค่ะ
ใกล้กันตำรวจไปพบอาวุธปืนตกอยู่ด้วยหนึ่งกระบอก
ภายในรังเพลิงเนี่ยมีกระสุนบรรจุอยู่หกนัดแล้วก็ยิงไปแล้วหนึ่งนัด
ตำรวจเขาก็เลยเก็บเหล่านี้แหละไว้เป็นหลักฐาน
อกจากนี้นะคะยังไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จอดใกล้อยู่กับจุดเกิดเหตุด้วย ทีนี้ตำรวจไปสอบตรวจสอบสอบปากคำ
นายประยุทธ์รูปสมอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้าน
ที่ไปพบศพผู้ตายคนแรกเนี่ยนะคะ นายประยุทธ์บอกว่าขณะที่ตัวเองเนี่ย
ขับรถออกไปตลาดเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ก็เลยลงมาดูพอลงมาดูเนี่ยนะคะไปพบว่า
โก้นอนเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้ม้าหินอ่อน
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความเครียดที่มีโรคเยอะโรครุมร้าว
ประกอบกับเมื่อคืนที่ผ่านมานายโกเองผู้ตาย
ก็เพิ่งมีปากเสียงกับคนในครอบครัวเกิดอาการน้อยอกน้อยใจ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านแล้วก็มานั่งที่ข้างเมน
ใช้อาวุธปืนยิงตัวตายซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า

นอกจากจะรวบรวมหลักฐานณจุดเกิดเหตุแล้ว
เดี๋ยวต้องเรียกคนในครอบครัวมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นที่แท้จริงต่อไปค่ะ